เมษายนนี้จะกลับมาเตะกันก่อนแบบปิดแต่ถ้าเกิดสถานการณ์ไม่ดีขึ้นก็อาจจะต้องเลื่อนอีกรอบหนึ่งครับ
เรื่องของฟุตบอลไทยลีกณขนาดนี้นะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็มีการประกาศเลื่อนการแข่งขัน
ที่ทราบกันคือจะกลับมาเตะอีกครั้งคือสิบแปดเมษายนล่าสุดครับพลตรวจเอกดรสมยศ
พุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมก็บอกว่า หากว่าถึงช่วงเวลาดังกล่าวจริงๆแล้วรัฐบาลยังคงมี
มาตรการในการขอความร่วมมือไม่จัดกิจกรรมที่มีการรวมตัวกันของคนจำนวน
มากไทยลีกก็จะกลับมาเตะนะครับคงแข่งแบบปิดไปก่อนโดยให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและ
สื่อมวลชนที่ทำบัตรไทยลีกเอาไว้เข้าไปได้เท่านั้นครับและถ้าเกิด
การแข่งขันไม่ครบทุกแมชอาจจะส่งผลกระทบต่อลิขสิทธิ์ที่จะได้
รับจากเจ้าของลิขสิทธิ์เองซึ่งอาจจะส่งผลนะครับต่อเงินที่จะนำไปสู่
โมสรด้วยซึ่งพยายามจะประคองหาทางให้เตะครบทั้งฤดูกาล
ให้ได้แล้วก็อยากให้ลีกจบฤดูการภายเดือนตุลาคมนะครับเนื่อง
จากบางทีมได้ทำสัญญากับนักเตะไว้ถึงแค่ช่วงนั้นอย่างไรก็
ตามครับหากรัฐบาลมีการประกาศยกระดับโควิดนะครับที่กำลัง
ระบาดอยู่ก็มีความเป็นไปได้ครับที่ฟุตบอลลีกจะต้องเลื่อน
การแข่งขันออกไปเพื่อความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องครับ